ต่อไปเชิญ คุณธนิการครับ เชิญครับ เรียนท่านประธานสภาที่
เคารพดิฉันนางสาวธนิการพรพงษาโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตบางซื่อดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะท่านประธาน ขอสไลด์ด้วยนะคะวันนี้อภิปรายนะคะ
พระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีนะคะ
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านประธานที่เรากำลังเผชิญกับการแพร่ระบาด ไวรัสโควิด
ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะคะ
การวางแผนการใช้งบประมาณอย่างไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ครอบคลุมทั้งสามส่วน
ไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจ และภาครัฐนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาหนักๆเลยนะคะ
ภาคครัวเรือนรายได้ลดลง การบริโภคลดลง อัตราการว่างงานมากขึ้น
หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นภาคธุรกิจกระทบอย่างยิ่งต่อผลการลงทุนนะคะ
ความเสียหายมากขึ้นทางธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยว
โรงแรม ร้านอาหาร การค้าปลีกค้าส่งนะคะ
ประกอบกับเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ
ฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าหนึ่งในหัวใจของการฟื้นฟูขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไทยนะคะ
ดังที่ดิฉันเห็นในบทสรุปนะคะแล้วก็เป็นการเกริ่นนำในพระราชบัญญัติงบประมาณแห่งนี้นะคะ
ว่าคือการกระจายวัคซีนอย่างทั่วถึงและรวดเร็วมากที่สุด

ปัญหานะคะที่พบในขณะนี้นะคะคือปัญหาด้านการสื่อสาร
ค่ะท่านประธานค่ะ ความสับสนนะคะในข้อมูล ที่หลั่งไหลมามหาศาลนะคะและข้อมูลก็แย้งกันเอง
ที่ส่งผลกระทบทำให้ตอนนี้สังคมเรานะคะเป็นสังคมที่ไม่มีความเชื่อใจกัน
ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของภาคครัวเรือน
หรือประชาชนในการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะกระทบต่อความเชื่อมั่นและความมั่นคง
ของภาคเอกชนในการลงทุนนะคะสุดท้ายก็จะนำมาซึ่งกระทบต่อความเชื่อมั่น
และมั่นคงต่อรัฐบาลนะคะในการบริหารประเทศ
ดิฉันค่ะในฐานะที่จบนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานะคะ
ที่จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะ
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ
ทำตัวเป็นเหมือนเกรดเวย์นะคะในการกลั่นกองข้อมูล

แต่ว่านี่คือจำนวนคนไทยที่ใช้โซเชียลมีเดียนะคะ

ตอนนี้สื่อหลักไม่ใช่เป็นนักสื่อสารมวลชน
แล้วก็ไม่ได้เป็นตามช่องทีวีต่างๆอีกต่อไปแล้วนะคะ
ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนสามารถเป็นนักสื่อสารมวลชนได้นะคะ
แต่ความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของข้อมูล

คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่า
ข้อมูลหลั่งไหลมหาศาลนะคะ
เราจะรู้ได้อย่างไรถ้าเราไม่มีการคิดวิเคราะห์และแยกแยะ
ว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จนะคะ
ดิฉันขอชื่นชมในความพยายามในความพยายามนะคะของรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าศูนย์ต่อต้าน
ตลอดจน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มีพรบไซเบอร์นะคะที่จะมีการจัดตั้ง
สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะ
หรือสกมชนะคะ
ของภาครัฐนะคะซึ่งเป็นความมั่นคงและปลอดภัยนะคะ
ในการ ของประชาชนเองด้วยนะคะทีนี้การที่ภาครัฐใช้งบประมาณนะคะ
ในการจัดการในส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะดิฉันอยากจะบอกว่าคำตอบของการพัฒนาและแก้ไขปัญหานี้
อย่างยั่งยืนคือการศึกษาค่ะเปลี่ยนสไลด์ค่ะ ในด้านการศึกษานะคะ
งบประมาณที่ขอเข้ามานะคะ สามปีเนี่ยค่ะดิฉันดูข้อมูลย้อนหลัง สามแสนกว่าล้านทุกปีนะคะ
ถือเป็นกระทรวงที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ แต่ผลการศึกษาค่ะ
ประเทศไทยเรานะคะได้เข้าร่วมโปรแกรมการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานสากลนะคะ
ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ประเทศไทยได้อันดับที่ ห้าสิบห้า จาก เจ็ดสิบสอง ประเทศทั่วโลกนะคะ
ต่อมานะคะในปี สองพันสิบแปด ประเทศไทยได้อันดับที่ หกสิบ นะคะ จาก เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ
เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณเม็ดเงินนะคะที่ได้กระตุ้นเข้าไปนะคะ
ดังนั้นระบบการศึกษาเหล่านี้ล่ะค่ะ ปัญหาหรือคำถามสำคัญก็คือว่า
เราจะสร้างคนอนาคตที่มีคุณภาพได้อย่างไรนะคะ
ถ้าท่านดูจากสไลด์อันนี้นะคะของดิฉันนะคะจะเห็นว่าเราเป็นอันดับเกือบสุดท้ายนะคะ
คือเป็นอันดับรองสุดท้ายอันดับที่เจ็ดสิบหกจากเจ็ดสิบเจ็ดประเทศนะคะ
นั่นคือปัญหาที่ทำไมประเทศเราถึงมีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารมากมายเลยนะคะท่าน
สไลด์ถัดไปค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ในยุคที่เรียกว่ายุคดิจิทัลเต็มตัวแล้วนะคะ
เราไม่ใช่เด็กที่ต้องแข่งขันกันเองภายในประเทศอีกแล้วค่ะท่านประธาน
ทำให้เด็กเราสามารถที่จะในอนาคตนะคะทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกนี้นะคะ
ตัวอย่างเช่นสถานการณ์นี้ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะ
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงทันดิฉันเชื่อมั่นว่าเด็กไทยไม่แพ้ใครนะคะ
แต่ต้องได้รับการส่งเสริมการติดอาวุธการมีระบบการศึกษา ที่ทันโลกทันสมัยนะคะ
ดังนั้นการจัดสรรงบประมาณทางด้านการศึกษาในสถานการณ์โควิดค่ะ

ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการมากนะคะ
ที่มีการสนับสนุนในส่วนนี้ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีการกระจายงบประมาณในการเรียนการสอนสี่รูปแบบนะคะ
ก็ขอขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีที่ใส่ใจนะคะ
ให้การศึกษาของไทยก้าวไปได้นะคะ

ในฐานะตัวแทนผู้หญิงไม่พูดคงไม่ได้ค่ะท่าน
ขณะนี้เพศหญิงมากกว่าเพศชายในประเทศไทยเรา หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะ ดิฉันเองได้ทำงานร่วมกับ
สหประชาชาตินะคะได้ทราบว่าประเทศไทยเราได้เซ็นสัญญานะคะอนุสัญญาซีดอนะคะซึ่งขจัด การเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบนะคะ
มีการพัฒนาและส่งเสริมความเท่าเทียมกันและความเสมอภาคทางเพศนะคะ
นำมาสู่การจัดสรรงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศภาวะค่ะ

ดังนั้นสไลด์สุดท้ายดิฉันอยากฝากไว้ค่ะ
ดิฉันดีใจอย่างยิ่งที่อธิบดีกรมกิจการสตรีนะคะ
ได้มีแผนนำร่องแล้วค่ะจากที่ดิฉันปรึกษากับท่านนอกรอบนะคะ
ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะที่มีการจัดสรรงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศภาวะนะคะ
สิ่งที่ดิฉันอยากจะฝากอีกนะคะก็คือเรื่องแสงสว่างความปลอดภัย
เนื่องจากดิฉันลงพื้นที่ก็ยังมีที่มืดที่เปี่ยวนะคะ
มุมนมแม่ในสถานที่ราชการท่านจัดสรรงบประมาณไว้อย่างไร
จำนวนวันลาคลอดผ้าอนามัยฟรีในบ้านเราเป็นไปได้หรือไม่นะคะ
ห้องน้ำเราจะเอายังไงกันคะเราจะแบ่งเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง
ได้จริงหรือยังและได้เมื่อไหร่และเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่นะคะ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานค่ะดิฉันอยากจะเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะในการบริหารประเทศฝ่าวิกฤตโควิดนี้นะคะ
ฉันทราบว่าเป็นภาระอันใหญ่หลวงนะคะและก็หวังว่าพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีนี้
ซึ่งขอมา สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดตรงประเด็น
และเป็นประโยชน์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและครอบคลุมมากที่สุดขอบคุณค่ะ